คุณผู้ชมมาช่วงนี้จะได้เห็นคลิปรีวิวการเดินทางไปเยี่ยมนักเรียนที่บ้านของบรรดาคุณครู ใช่ใช่
คุณครูหลายคนก็ถ้าไม่ไปเยี่ยมน้องเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละวันกว่าจะมาเรียนได้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง อืม

ขนาดไหนครับแล้วตอนเดินก็ต้องแบกกระเป๋านักเรียนให้นักเรียนด้วยชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมคุณครูบอกโอ้โหเห็นครูสู้ชีวิตมาเยอะ นี่ต้องมาสู้ชีวิตแบบนักเรียนเพราะนักเรียนสู้ชีวิตกว่า
ทางเข้าบ้านเนี่ยเปลี่ยวมากทางเข้าก็ไม่ดีฝนตกนี่อาจจะเละดินโคลนติดรองเท้ามาได้
ทำยังไงกระเป๋านักเรียนก็ใหญ่ด้วย
แล้วปกติแล้วน้องจะมีผู้ปกครองคอยไปรับไปส่ง
แต่วันนั้นเนี่ยครูจะไปเยี่ยมบ้านก็เลยบอกให้น้องกลับพร้อมครูก็แล้วกัน

ครูก็บอกโอ๊ยหนูหนูไม่ต้องแบกนะเก็บไว้ที่โรงเรียนเลย
ครูเข้าใจแล้วครูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแบบ
แม่น้องอยากจะเอาสมุดดินสออะไรไว้ที่โรงเรียน
ใช่ก็ถ้าจะเอากลับบ้านเอาเฉพาะที่มีการบ้านเท่านั้น
ครับเออแต่ตอนพี่เรียนพี่เอาเอาที่มีการบ้านเอาไว้ข้างล่างนะ
ไว้รอลอก เออ ไว้ไว้ในโต๊ะ เออ เช้ามา ตอน เช้ามา
ไม่ดี อย่าเป็น อย่าเป็น อย่าเป็นแบบแบบลุงเบิร์ตนะ เบิร์ตไม่ดี ไม่ดีอย่าไปทำ ค่ะ